สำหรับใครที่ต้องดูแลลูกหลานที่ยังอายุน้อยอะค่ะ

เด็กอายุแค่ขวบสองขวบเดินอยู่กลางถนนคนเดียว
แล้วรถเขาขับมาพอดี
ยังดีนะที่เขาสังเกตเห็นว่ามีเด็กเดินอยู่นะคะ

ใช่ค่ะคือบ้านอยู่ติดถนนเลย
เจ้าของคลิปที่เป็นคนขับรถคันนี้
เขาก็จอดรถแล้วเขาก็ลงไป
นี่นะคะลงไปอุ้มเด็ก
แล้วก็พาเด็กเข้าบ้านเนี่ยจูงเด็กเข้าบ้าน

แล้วเนี่ยมีรถจักรยานยนต์รถอะไรเต็มเลย

ด้วยความที่บ้านอยู่ริมถนนด้วยนะคะ
แล้วรถก็เนี่ยผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะ

แล้วก็บอกว่าเป็นอุทาหรณ์อย่าปล่อยประละเลย
ดูแลลูกหลานให้ดีอย่าให้คลาดสายตา
บ้านอยู่ริมถนนดีที่รถเบรกชะลอทัน
นี่นะคะดีที่ไม่เกิดเหตุรุนแรงนะคะ

ผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี้ชื่อว่านายพงศธรจันขำอายุยี่สิบ
เป็นพนักงานกู้ชีพอบตท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณบ่ายโมง

ก็เนี่ยค่ะขับรถผ่านเส้นทางนี้กำลังจะไปทำงาน
แล้วเขาสังเกตว่าเหมือนกับมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่กลางถนน

จากที่ขับมาเร็วระดับหนึ่งก็ชะลอแล้วพยายามมองว่า
อะไรที่เคลื่อนไหวอยู่บนถนนสุดท้ายเป็นเด็ก

เนี่ยนะคะเขาก็ลงไปก็จูงเด็กเข้าบ้าน

ก็จูงเด็กเข้าไปพอเขาเดินกลับมาจะขึ้นรถ

แต่สุดท้ายก็มีคนที่อยู่ในบ้านออกมารับตัวเด็กค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าดูแลเด็กด้วยนะ

มันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้งก็ได้ จริงค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมานี่ไม่คุ้มจริงเลยค่ะ โอ้โห